แล้วก็ในช่วงเทศกาลส่งความสุขแบบนี้นะคะ
ก็มีดารานักร้องศิลปินมากมายเลยค่ะ
ที่เขามาสวัสดีปีใหม่กันถึงที่สตูดิโอไทยรัฐทีวีเลยนะคะ
ยกขบวนมาสวัสดีปีใหม่ชาวไทยรัฐทีวี

รวมถึงดีเจนัตโตแห่งตาฟูป๊อปเรดิโอด้วย
ที่งานนี้นะคะนอกจากพวกเขาจะมีคำโวยพรมามอบให้แล้ว
ยังฝากโปรเจคดีที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า
ให้แฟนๆได้ติดตามกันด้วยค่ะ
พวกเราก็ขอสวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ นะครับแล้วก็จะเดินทางไปไหนนะครับ จะกลับบ้านหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมชาวไทยรัฐทีวีนะครับ มีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆ ตลอดปี ห้าแปด ครับ ครับผมสำหรับ Online Radio นะครับ ก็ปีหน้าเดี๋ยวรอติดตามความสดความใหม่แน่นอนนะฮะที่สำคัญครับ live streaming นะครับ จากศิลปินเกาหลีนะครับสำหรับ Tofu Pop Radio เรามีให้แฟนๆ
สองคนนะฮะก็จะจัดทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนเหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็ยาวตอนนี้จันทร์ถึงศุกร์เลยแล้วก็จะมีกิจกรรมทุกชั่วโมง
ค่ะมี ฟีเจอร์ทุกชั่วโมงใช่มีของรางวัลแจกนะคะ นะครับอยากให้ติดตาม

ว่าเราจะมีเกมให้ทุกคนได้เล่นกันเป็นประจำอยู่แล้วของแต่ละช่วง
แล้วก็ของรางวัลเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มทุกช่วงนะครับ เก้าสิบห้า
ก็เป็นช่วงสงการครับผมก็บอกเลยว่ามันทุกปีนะฮะ
แม่ก็มาพร้อมความสดใสจริงนะคะ
นอกจากจะเดินทางมาสวัสดีปีใหม่ไทยรัฐทีวีแล้ว

ขณะที่ในส่วนของแฟนเองนะ
ก็สามารถมีส่วนร่วมในแอปพลิเคชันนี้ด้วยเช่นกันค่ะ
ด้วยการส่งคลิปแสดงความสามารถของตัวเอง
มาร่วมสนุกกันได้อีกด้วยค่ะ